เรื่องต่อไปเป็นคลิปเหตุการณ์ของชายกลุ่มหนึ่ง

กำลังนั่งสังสรรค์ปาร์ตี้ดื่มกันเลยสนุก

ว่ากันไปนั่งไปสักพัก
แขกที่ไม่ได้รับเชิญอยากจะมาร่วมวงด้วยค่ะ

ลุกขึ้นพอดีแล้วหันไปเห็นอะ

แตกทั้งวงเลยค่ะตกอกตกใจกันไปหมด
แต่คุณค่ะคุณดูเดี๋ยวให้สังเกต
ชายเสื้อขาวนะเขาดูเหมือนว่าเขามีสติมาก
แม้ว่าเขาจะตกใจมากมายขนาดไหน
แต่ในมือเขาไม่มีอะไรกระเจาะออกมาเลยค่ะ
ค่ะ เขานามสกุลของแก้วได้ดีมาก

ดิฉันไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรแต่ดิฉันว่าเขานามสกุลคองแก้ว

ไม่ค่อยคุ้นเนอะเราไม่ค่อยเคยเห็นงูลักษณะแบบนี้

น่าจะเป็นงูทัพสมิงคลา
ซึ่งเป็นงูเนี่ยมีพิษร้ายแรงด้วยนะ
แล้วงูชนิดนี้มันจะไม่ค่อยกลัวคน
มันจะชอบเลื้อยเข้าหาแสงไฟ

ที่มากินแมลงเล่นไฟอีกทีนึงนะคะ

ใครที่นั่งล้อมวงกันอยู่หน้าบงหน้าบ้าน
ในช่วงหน้าฝนแบบนี้คุณก็ต้องระวังพวก
สัตว์มีพิษต่างให้ดีด้วยนะจ๊ะ